เหตุการณ์หนึ่งฮะ รอบนี้น้ำหมูน้ำหมูโวยครับ
หารงาน หมูไหนถามก่อนหมูไหนหมูพงเทพกระโดดชำนาญ หมูไหน
โวยใครท่านจะนึกภาพออกหลายคน
นึกภาพออกหลายคนโวยบริหารประเทศยังไง
ไม่เพียงพอต่อการฉีดของประชาชน
หมูพงเทพนี่ตำนานเพลงเพื่อชีวิต
เพอรำพันรำพันว่าฉันรักเธอ
เพลงนี้เลย ฉันเกิดอยู่แดนอีสาน
จะฟังข่าวไหมฟังข่าวไหมเอาฟังข่าวต่อ
น้าหมูพงเทพบอกอย่างนี้ว่า เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควรจะเป็นวันดี
หลายคนรอคอยรอคอยวัคซีนจะมาฉีดให้
น้าหมูแกก็เลยโทรไปถามโรงพยาบาลปากช่องนานาบ้านแก
โทรไปถามนี่เฮ้ยได้ข่าวว่าหมอหนูเหรอ
ลุงตู่หมอหนูบอกวัคซีนจะมา
ก็โทรไปถามผมพร้อมหมอบอกไม่พร้อม
ว่ะ ทำไมหมอไม่พร้อมวัคซีนไม่เพียงพอ

แล้วหมูบอกนะสุประโชคไม่ได้บอกนะเมื่อกี้

จริงน้าหมูบอกว่าน้าหมูอายุเกินหลักหกแซยิดไปแล้ว

ดังนั้นน้าหมูควรจะมีเป็นคนแรกเลย
ไม่ได้ไม่ รอตาตั้งหนวดกระดิกเลย
หมูบอกไม่เพียงพอเลยฮะสามพันกว่าในคิวนี้
น้าหมูอดน้าหมูก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้
คนมาลงชื่ออยากจะฉีดวัคซีนมากมาย

น้าหมูบอกรัฐบาลไทยมีปัญญากู้เงินเป็นล้านล้านมาแจกชาวบ้าน
แต่ไม่มีปัญญาบริหารจัดการวัคซีนให้ชาวบ้านได้ยังไง
จะบอกแต่ว่าให้ล้างมือเยอะใส่หน้ากากอนามัย
อันนี้เรื่องของสถานการณ์โควิดว่าน่ากลัวแล้ว
โควิดการเมืองน่ากลัวมากกว่าเยอะวงเล็บ
อย่างนี้เลยนี่น้ำหมูพงเทพฮะท่านแรก
ดูอีกท่านหนึ่งคนนี้เนี่ยเป็นเหมือนกระบอกเสียงคอยเชียร์ลุงตลอดเวลา
อาจารย์เสรีวงมณฑาอาจารย์เสรีรอบนี้ใช้คำหลายคำมาก

ครบถ้วนฮะอาจารย์เสรีบอกเบื่อเซ็งโกรธท้อใจไม่มีปัญญา
จะช่วยชี้แจงแล้วก่อนหน้านั้นจะมีปัญหาอะไร
ถาโถมลุงถาโถมรัฐบาลโดยเฉพาะลุงตู่นะ
อาจารย์เสรีออกหน้ารับแทนให้หมดแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยว อาจารย์เสรีบอกไม่มีปัญญาแล้วเหรออาจารย์เสรีนี่ปรมาจารย์ด้านการประชาสัมพันธ์เลยนะ อะไรฮะ
คือหมดแล้วฉีกตำราทิ้งแล้วไม่รู้จะพลิกตำราไหนมาช่วยแจงแล้ว
เพราะว่าการแก้ปัญหามันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์จริง
อาจารย์เสรีบอกนี่เรียนมาทั้งชีวิตระดับดรก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ไม่เคยทำให้ประชาชนสบายใจเลย และที่สำคัญคือพอปัญหามันเกิดและกลับนิ่งเฉย
ไม่อธิบายว่าอันนี้อย่างวัคซีนไม่พอ
ก่อนหน้านั้นคุณพูดว่าวัคซีนพอมาแล้วล้าน ล้านล้านล้าน ใช่
แล้วตอนนี้ไม่พอแล้วใครจะชี้แจงไม่เห็นมีใครชี้แจง
อาจารย์เสรีเลยบอกอึดอัดมากตอนนี้หมดปัญญาจะช่วยรัฐบาลในการแจงข้อมูลข่าวสารที่มาโจมตีแล้ว
เพราะว่าเรื่องของการบริหารเนี่ยท่านดูเอาเองเถอะค่ะ
เพราะว่ามันประจักษ์ต่อสายตาท่านนะคะ